คุณผู้ชมครับไปดูที่กระบี่กันหน่อยค่ะมีความรักความหึงหวงเกิดขึ้นจนทำให้เกิดการสูญเสียอีกแล้ว
เป็นกรณีสามี บีบคอภรรยาของตัวเองจนตายคามือ เ พราะอะไรคะอืม ครับ โอ้โฮ
กลัวว่าภรรยาจะปันใจให้ชายอื่น แล้วแล้วทำเขาตายนี่แหละ
ประเด็นคือมีลูกแล้วสองคนคนโตเป็นลูกชายอายุแปดขวบ
คนเล็กเป็นลูกสาวอายุสี่ขวบขังตัวเองกับลูกทั้งสองคน
ไว้ในบ้านไม่ออกไปไหนตำรวจญาติญาติต้องเจรจานานกว่าสามชั่วโมง

ไม่มี ไม่เคยได้ทำไรมา ว่าไม่ยิงไม่ยิง แล้วยิ่งเปลือกกูไปกันเนี่ย
เนี่ยค่ะ เป็น ญาติญาตินะคะ
ที่ช่วยกันเจรจาเกลี้ยกล่อมนายประทีบวัยสามสิบสี่ปีอยู่ในอาการคุ้มคลั่ง
บอกให้ไปมอบตัวกับตำรวจเถอะเพราะว่านายประทีพเนี่ยเพิ่งจะฆ่านาง
กรกฎวัยสามสิบสองปีภรรยาแท้ของตัวเองเสียชีวิต
แล้วก็ขังตัวเองกับลูกชายและลูกสาวอยู่ในบ้านในหมู่บ้านเขาประ
ตำบลพรุเตียวจังหวัดกระบี่นี่แหละค่ะลักษณะบ้านเนี่ยเป็นปูนชั้นเดียว
แล้วก็ปิดประตูหน้าต่างมิดชิดเลยตำรวจทหารเขาก็ตรึงกำลังอยู่ด้านนอก
ปิดล้อมเอาไว้ ญาติญาติเอ่ยเจ้าหน้าที่เอ่ยเกลี้ยกล่อมบอกปล่อยลูกออกมาเถอะ
ลูกสองคนออกมาก่อนปล่อยเด็กออกมาก่อนนายประทีพก็ไม่ยอมที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อสักครู่นี้
คุยกันว่าจะมายิงผมเรื่องอะไรไม่ยิงตกลงยิงไม่ยิงคือเขากลัวว่าจะถูกวิสามันฆาตกรรม
ครับ ก็เลยเหมือนจับลูกเป็นตัวประกันนะคะเอาแบบนั้นง่ายๆสามชั่วโมงผ่านไปค่ะ
ทหารจากกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบห้าเข้าเกลี้ยกล่อมแล้วก็ยืนยันในความปลอดภัย
นายประทีพถึงจะใจอ่อนยอมเปิดหน้าต่างมาเจรจาแล้วก็ส่งตัวลูกชายวัยแปดขวบออกมา
แต่ในมือยังอุ้มลูกสาววัยสี่ขวบเอาไว้เพราะยังหวาดระแวงอยู่ว่าจะถูกทำร้ายและถูกยัดยาเสพติดค่ะ
บอกว่าเออต้องช่วยพี่น้องบ้างนะ แต่เจ้าตัวเนี่ยเอาแต่พูดเรื่องยาเสพติดเนี่ยมีคนมายัดยาเขาอยากให้เขาติดคุกถึงตายถึงขั้นประหารชีวิตเขาไม่รู้เรื่องพูดวนอยู่แบบนี้ เจรจาอยู่พักหนึ่ง
ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ปีนเข้าหน้าต่างไปเลยเนี่ยปีนเข้าไปเลย ปีนเข้าไปในบ้าน แล้วก็ควบคุมตัว ผู้ต้องหาที่อุ้มลูกสาวคนเล็กอยู่ออกมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็นำตัวไปที่สพเขาพนมเพื่อสอบปากคำ

จากการตรวจสอบภายในบ้านก็พบร่องรอยการต่อสู้ค่ะ
ข้าวของกระจัดกระจายไปหมดเลย
พบศพนางกรกฎนอนเสียชีวิตอยู่ใกล้กับประตูบ้าน

แพทย์ชนสูตรพลิกศพเบื้องต้นก็ไม่เจอบาดแผลใดนะคะ
มีแค่รอยช้ำบริเวณลำคอ
เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงค่ะ
ตำรวจสอบปากคำญาตินายประทีพนะคะ

นายประทีบออกมานั่งคุยกับญาติที่อยู่บ้านใกล้กัน
มีอาการคล้ายคนเสพยาเสพติด

จากนั้นสามทุ่มกลับเข้าบ้าน

ตำรวจเลยคาดว่าคงเสพยาจนคุ้มคลั่ง
แล้วก็หวาดระแวงว่าภรรยาจะปันใจให้ชายอื่น

ทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นบีบคอตายคามือ
แล้วก็เลยขังลูกสองคนเอาไว้ในบ้านกับตัวเอง
เมืองต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหา

ซึ่งเมื่อที่นายประทีบอาการดีขึ้น
ก็จะมีการสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งค่ะ